มในขณะนั้น ตกเป็นผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงชาวเขาภายในวัด หลังจดหมายลับแฉพฤติกรรมเฉาหลวงพ่อชื่อดัง
ถูกส่งไปร้องเรียนต่อกรมการศาสนาและกองปราบปรามก่อเหตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
พระภาวนาพุทโธพระนักวิปัสสนาชื่อดังด้านการเจริญวิปัสสนากรรมฐานศิษย์ในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วทุกสารทิศเลื่อมใสศรัทธา
นอกจากหลวงพ่อผู้บำเพ็ญภาวนาตั้งในศีลในธรรมแล้วยังรับเด็กชาวเขาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่มาอยู่ในอุปการะให้เรียนหนังสือและพักอาศัยอยู่ภายในวัดสามพรานโดยเด็กหญิงจะอยู่ในการดูแลของแม่ชี
เมื่อตำรวจกองปราบรามลุยสืบสวนพบพยานหลักฐานสำคัญคือเส้นผมของเด็กหญิงในช่องแอร์บนกุฏิและผลตรวจร่างกายของเด็กมีร่องรอยการถูกข่มขืนและยังจดจำเส้นทางลับเข้าสู่กุฏิได้อย่างแม่นยำแม้จะมีการพยายามดัดแปลงสถานที่กลบเกลื่อนหลักฐาน
สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภาวนาพุทโธย่องเข้ามอบตัวอย่างเงียบๆ อดีตพระภาวนาพุทโธยอมถอดผ้าเหลือง ใช้ชื่อจำลองคนซื่อ เด็กหญิงผู้เสียหายรุมชี้ตัว คำให้การสอดคล้องกับพยานหลักฐาน และยังเชื่อมโยงไปถึงแม่ชี แปด คนส่งเด็กบำเรอกาม ถูกออกหมายจับในเวลาต่อมา เวลานั้นการพัฒนาวัดโดย
เฉพาะการก่อสร้างกุฏิพญามังกรตะกายฟ้าสถาปัตยกรรมศิลปะไทยจีนต้องหยุดชะงัก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกภาวนาพุทโธ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีฐานข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิง เก้า คนแต่กฎหมายกำหนดให้จำคุกสูงสุด ห้าสิบ ปีแม่ชีถูกตัดสินจำคุกฐานเป็นธุระจัดหาสั่งยกฟ้อง หนึ่ง คน สิบหก พฤศจิกายน สองพัน
พิพากษายืนตามสารชั้นต้น
คดีสิ้นสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุก ห้าสิบ ปี
ระหว่างถูกคุมขังในเรือนจำกลางบางขวางเกิดพลังศรัทธานักโทษอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ลูกศิษย์หลั่งไหลไปเยี่ยมเยี่ยนอย่างไม่ขาดสายฟังบรรยายธรรมผ่านลูกกรงเจ้าตัวยังเรียกหาความเป็นธรรม
พ่อไม่ผิดพ่อถูกใส่ร้าย ตลอดช่วงระยะเวลาที่ถูกจองจำมียอดเงินที่ญาติโยมบริจาคให้สูงถึง สิบสี่ ล้านบาท
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาวนาพุทโธในวัย เจ็ดสิบสอง ปีพ้นโทษ หลังใช้ชีวิตในเรือนจำนาน ยี่สิบหก ปี อยู่ในสถานะคารวาส
ปฏิบัติธรรมที่วัดสามพรานจังหวัดนครปฐมด้วยเครื่องนุ่งห่มหลากสีสันแปลกตาถึงแม้ไม่ได้ครองสมณะแต่ยังมีลูกศิษย์คอยกราบไหว้บูชาสร้างความกังขาในสายตาของชาวพุทธชาวไทย